คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะ
สามีภรรยาคู่นี้ไปเข้าวัด
หลายคนก็คิดว่าน่าจะไปทำบุญใช่ไหม

สามีขี่ภรรยาซ้อนสักพักหนึ่ง
ฝ่ายหญิงนะทำทีทำท่า
ไปจุดทูบจุดเทียนไหว้พระ

กราบนามัศกาลหลวงพ่อก่อน
แต่หลังจากนั้นฝ่ายชายไปยกครับ

ยกตู้บริจาคที่อยู่ด้านหน้าพระประธาน

งัดตู้แล้วก็ขโมยเงินทั้งหมดไปประมาณ สองพันแปดร้อย บาท
หลังจากนั้นก็ยกตู้กลับมาวางไว้ที่เดิม
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็หลบหนีไป
อย่างนี้เรียกว่าคนมาทำบุญไหมคุณ?
ทำบาปล้วน หรือมาทำบาปฮะ
สามีภรรยานะฮะก็เข้ามาในวัด
วัดแห่งนี้คือวัดเนินไร่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่เจ็ดธันวาคมนะฮะ
หลังเกิดเหตุท่านเจ้าอาวาสคือพระครูสุจิต
ท่านได้เข้าแจ้งความไว้ที่สพแปลงยาวนะครับ

คือตำรวจก็ทำงานแกะรอยตามจับคนร้ายทั้งคู่
ได้ที่จังหวัดชนบุรีนะครับหลังมาก่อเหตุที่ฉะเชิงเซานะฮะ
คนร้ายนะก็คือนายประพัดศรแก้วตายุสามสิบเก้าปี
ส่วนภรรยาคือนางสาววัชรีอินชูอายุสามสิบห้าปีนะครับ
แล้วก็ตำรวจตรวจยึดรถจักรยานยนต์
และชุดที่ใส่ในวันก่อเหตุได้

โดยฝ่ายชายเล่าให้ฟังบอกว่ามีอาชีพเก็บของเก่าขาย
วันเกิดเหตุนะคุณขี่รถผ่านวัด
ตั้งใจจะเข้าไปไหว้พระทำบุญจริง นั่นคือความตั้งใจแรก อืม
แต่เมื่อเห็นเงินในตู้บริจาคเอ้าคุณกิเลสมันขึ้น เออบาปบังตาอยากได้เงินแต่จะเอาไปซื้อเสื้อผ้าให้ลูกเนี่ยเขาอ้างเหตุผลแบบนี้ อ๋อบาปบังตา
ก็เลยลงมือในการก่อเหตุทั้งสามีภรรยาเลยนะครับ
ทีนี้ครับท่านเจ้าอาวาสนะคุณก็มาที่โรงพัก

เป็นครั้งที่สี่แล้วนะที่มีคนร้ายเข้ามา

ทุกครั้งก็สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
โดยเฉพาะครั้งนี้น่าจะเป็นเวรกรรมติดจรวดนโยมนะ
ผู้ก่อเหตุจึงถูกตำรวจตามจับได้อย่างรวดเร็วนะฮะ
แล้วก็ยังมีเงินเหลือติดตัว หนึ่งพันห้าร้อย บาท
จาก สองพันแปดร้อย บาทที่ขโมยไป
ดังนั้นท่านเจ้าอาวาสถือโอกาสเลยคุณ
ถือโอกาสในการเทศนาความให้รู้ธรรม

กลับตัวกลับใจเป็นคนดีนะโยมนะ
และท่านเจ้าอาวาสยังควักกระเป๋าออกมาให้นะ
เอามาให้โจรสองรายนี้สองร้อยกว่าบาท
เก็บไว้ใช้ขณะต้องโทษด้วยนะโยมนะ
ฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสเทศนานะฮะ

ทำอะไรเราต้องยอมรับ
ออกมาแล้วก็ต้องกลับตัวกลับใจนะ

ได้บางทีอารมณ์ มันสามารถที่จะแปรเปลี่ยนได้
สามสิบจรวด

จะได้กลับตัวเป็นคนดีท่านเจ้าอาวาสก็ให้อภัยไปนะครับ
แต่ว่าเรื่องคดีก็ต้องถูกดำเนินคดีต่อนะครับ